ซึ่งเป็นครั้งแรกในไทยรายการยิ่งใหญ่
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็คือฟุตบอลโลกสรุปแล้ว

สับสนุนก็ยังให้การตอบรับอย่างต่อเนื่อง

เจ้าของลิขสิทธิ์การแข่งขันมาร่วมในการเป็นสักขีพยานด้วย
การแข่งขันนะครับจะมีขึ้นระหว่าง ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมปีหน้านะครับ
ซึ่งประเทศไทยนะครับถูกวางไปสนามที่ สิบห้า
จากทั้งหมดสิบเก้าสนามแล้วก็มีนักบิดระดับโลกนะครับ